องค์การเพศรัชกรรมเนี่ยลุยฟ้องลุยฟ้องใคร

เรื่องของเรื่องคือหมอบุญพูดมาก่อนหน้านั้นว่า

ซื้อไปซื้อมามันมีค่าส่วนต่าง

หัวคิวมันมีค่าหัวคิว

ถ้าเกิดว่าซื้อต้นทางประมาณโดสละห้าร้อยแปดสิบหกบาท
แต่พอพอปลายทางมันเป็น หนึ่งพัน กว่า

ทำไมมันถึงช้ามันถึงเชื่องช้าขนาดนี้ไป
ไปมางานนี้งานงอกกับหมอบุญฮะ
เพราะว่าองค์การเพศรัชกรรมไปแจ้งความแล้ว
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความกับทางสนพญาไทย
แจ้งความเอาผิดจริงมีสองท่านนะ
ท่านแรกก็คือหมอบุญวนาสินประธานกรรมการเครือโรงพยาบาลธนบุรี
อีกท่านหนึ่งคือคุณลอยลอยชุนพงทอง
ท่านเป็นนักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์ด้วย

พูดให้ร้ายเนี่ยกับองค์การเพศรัชกรรมเหมือนเป็นการหมินประมาท
ทางองค์การเพศศาสตร์ก็เลยฟ้องหมินประมาททั้งสองท่านนะฮะ
ยืนยันแล้วว่าหน่วยงานภาครัฐองค์การเพศรัชกรรมนะ
เป็นหน่วยงานภาครัฐจัดวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชน
ไม่เคยมุ่งหวังกำไรแต่ประการใด

ฮะแล้วพอฟ้องหมอบุญหมอบุญทำไง
เอาดิฮะฟ้องดิ
ขอให้ฟ้องเลยไม่มีความหวั่นไหวแม้แต่นิดเดียว

จะได้เอาตัวเลขไปคุยกันในชั้นศาล
เอามาแผ่กันอย่างนี้เลยเพราะสารท่านมีอำนาจ
ในการเรียกข้อมูลมาดูว่าตกลงแล้ว

แล้วมาไปมาปลายทางทำไมถึงเป็นอย่างนี้
หมอบุญบอกก่อนหน้านั้นแล้วว่าเวลาซื้อเนี่ยนะ

ไปไปมาพอองค์การเพศสัตว์สั่งซื้อมาปลายทาง

พอพูดคำนี้มาเนี่ยทางนั้นเขาก็ไม่สบายใจ

มาชี้แจงบอกว่ามีการเก็บภาษีสัมภากรด้วย

หมอบุญเขาจะเด็ดองค์การเพศสัตว

แต่หมอบุญบอกว่าเอาเถอะฟ้องก็ฟ้องมา

แต่การที่องค์การเพศรัชกรรมมาฟ้องหมอบุญ
แฮชแท็กในโลกโซเชียลมีเดีย
เมื่อวานนี้ในห่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ
เป็นเบอร์ต้นเลยคือแฮชแท็กหมอบุญเซฟหมอบุญ
แล้วคนทวิตคนไปแสดงความเห็นคนไปปกป้องหมอบุญเนี่ย
มากมายมหาศาลล้นหลาม ลามไปถึงเพจของทางองค์การ

มาไกลๆตรงนู้นนะ เดินมาแล้วทำให้องค์การเภสัชอาจจะถอนแจ้งความก็ได้นะ ผมว่ามันมีความเป็นไปได้ อะไรฮะ ไปไม่ได้ไหม อ่าแต่หมอบุญบอกเออเออจะฟ้องก็ฟ้องไป ไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่สิ่งที่ต้องทำ เออ
คือทำมากกว่าพูดดีกว่าล่าสุดหมอบุญเนี่ยมีการเตรียม
ลงนามเซ็นเพื่อที่จะนำเข้าวัคซีนแล้วนะฮะเป็นวัคซีน ไฟเซอร์ด้วย โอ้
กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ค่ะ แบบนั้นเลย นะอย่างที่บอกนะห้า ห้าหน่วยงานนะก็จะมีทางกรมควบคุมโรคองค์การเภสัชกรรมสถาบันวัคซีนแห่งชาติวิทยาลัยจุฬาภรณ์ราช วิทยาลัยจุฬาภรณ์ ค่ะ

เข้าใจว่าหมอบุญจะได้คุยกับสภากาชาติไทย

เตรียมบินมาได้เลย ไม่ไม่เกินปลายเดือนกรกฎาคม เดือนนี้นี่คือความรวดเร็วไง โอ้ โห เฮ้ยจริงอะ เฮ้ยเดือนนี้อะนะ พี่มันจะแซงโมเดอร์นาทางโค้งเลยเห รอ แล้วที่ที่ดิฉันจ่ายเงินไปแล้วโมเดอร์นาล่ะไม่คุณก็ซื้อใหม่แล้วคุณถ้าคุณอยากได้เร็วคุณต้องมากับเข็มนี้แล้วเพราะ เข็มที่คุณจองไปเนี่ยมันอยู่ยัง เออ เออ
ไม่มีปลายทาง แต่ล็อตแรกของที่หมอบุญคุยกับหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานหนึ่งซึ่งจะเปิดเผยชื่อวันนี้ ยี่สิบ ล้านโดสปลายเดือนกรกฎาคมมาแน่ นะฮะนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนหน่อยตัวเลขของ สิบสาม ยังไม่เห็นอนาคต
วันเดียวเนี่ยฉีดไป สามแสนสองหมื่นสองพัน กว่าโดสนะฮะส่วนภาพรวมทั้งหมดเนี่ยฉีดไปเท่าไหร่แล้วสิบสามล้านแล้วสิบสามล้านโดสกว่าๆแล้วแต่พอคำนวณไปคำนวณมาอย่างที่บอกไว้เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัน